ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมยังจำคุณยายสมบุญได้ไหมฮะ
คุณยายสมบุญที่พายเรือไปแล้วก็เรือมันรั่ว
ดำเนินสะดวกนะฮะที่ราชบุรีนะครับ
ก็ต้องพายเรือเพื่อจะเอากล้วยไปขาย
เห็นกล้วยอยู่ในเรือไหมฮะ
แล้วน้ำก็เข้าเรือไปเรื่อยฮะเรือเก่าเหลือเกิน
หลังจากนั้นเรื่องราวของคุณยายสมบูรณ์ก็โอ้โห
เป็นข่าวใหญ่เลยในช่วงเวลานั้นนะครับ
เพราะว่าคนก็ไปดูชีวิตของคุณยายสมบุญ
คุณยายสมบุญมีธนานะครับอายุแปดสิบหกปีณขณะนี้
ตอนเป็นข่าวนั้นคือ ยี่สิบเอ็ด กันยายนปี หกห้า นะครับ
นี่เอาขึ้นมานั่งพัดนั่งช่วยนี่คุณยายนะฮะ
ไปดูที่บ้านเนี่ยบ้านอยู่ตำบลสี่หมื่นอำเภอดำเนินสะดวกนะครับ
บ้านอยู่ในสวนนะฮะแล้วอยู่กันสองคนนะฮะ
คุณยายสมบูรณนี่เป็นนางสาวนะฮะคือแกเป็นโสดนะฮะ
มีพี่น้องกันอยู่สามคนนะคุณยายก็เป็นคนเล็ก
พี่คนกลางพี่ชายนี่เสียชีวิตไปแล้ว ก็จะมีลูกอยู่
ก็ถือว่าเป็นหลานคุณยายที่คอยดูแลแต่คุณยายเนี่ยอยู่ที่บ้านกับพี่สาวคนโต
ซึ่งเคยมีสามีแต่สามีเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วไม่มีลูก
คือคุณยายชะมดอายุเก้าสิบเก้าปี ถ้านับตอนนี้ปีนี้ก็หนึ่งร้อยแล้ว
หลังจากนั้นคนก็ช่วยกันเยอะเลย ไทยรัฐทีวีนะครับ
รายการเปิดปากกับภาคภูมิเราก็รวบรวมเงินกัน
แล้วก็ไปซื้อเรือให้คุณยายนะครับเพราะว่าคุณยายต้องการเรือลำใหม่นะฮะ
ไม่มีทีวีดูก็เราไปหาทีวีมาให้ดูมีคนบริจาคเงินมาเยอะแยะ
โดยงานต่างที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูที่บ้านมาช่วยเหลือเรื่องบ้านที่หลังคารั่วนะฮะ
บ้านที่แทบจะอยู่กันไม่ได้นะครับ แล้วก็มีเรื่องของที่ดินที่คุณยายบอก
เขียนจดหมายไปหาบิ๊กป้อมเลยนะแต่ว่าจดหมายมันไม่ถึงมือหรือยังไงก็ไม่รู้
ป้อมมารู้ตอนหลังนี่ฮะหลังจากที่ไทยรัฐทีวีไปทำข่าวเรื่องของคุณยายสมบูรณ์
ว่าที่ดินเนี่ยถูกคนมาแบบแหมมาหลอกให้พิมพ์ลายนิ้วมือจะโอนกรรมสิทธิ์อะไรพวกนี้ก็ไปช่วยกัน
เวลาผ่านมาจนมาถึงวันนี้ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะมีมิจฉาชีพ ไปหลอกเอาเงินจากบัญชีของคุณยาย ค่ะ
หมดบัญชีเลยนะฮะ คือเงินบริจาคที่ได้มาเนี่ยหลายแสน
แล้วยังพอเหลืออยู่บ้างเนี่ยเมื่อช่วงต้นปีหกหกเนี่ย
มิจฉาชีพมาเอาไปเนี่ยสองแสนกว่าบาท นี่คือบัญชีมันจะมีอยู่สองบัญชีนะครับ
บัญชีนี้เป็นบัญชีส่วนตัวของคุณยายกับพี่สาว แล้วก็จะมีบัญชีของคุณยายกับหลานชาย
ถ้าบัญชีของคุณยายกับหลานชายเนี่ยอันนี้เนี่ยจะเป็นบัญชีที่เปิดรับบริจาค
จากหลายฝ่ายที่บริจาคมาช่วยเหลือคุณยายนะครับ อ่าโอ้โห คือพอเรารู้เรื่องเนี่ย
เราก็ไปหาคุณยายสมบุญท่านผู้ชมครับคุณยายแกน้ำตาตกเลยนะฮะ
คุณยายสมบุญนะครับวันนี้ไปกับหลานชายนะฮะ ไปที่สพดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี
เพื่อไปแจ้งความ คุณยายแกก็เพิ่งรู้เรื่องว่าถูกหลอก ค่ะ
ถามว่าถูกหลอกยังไงคือเมื่อต้นปีเนี่ยนะฮะ
มีคนมาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานกระทรวงยุติธรรม
จะมาดูแลให้เกี่ยวกับเรื่องการซ่อมบ้านนี่ฮะกระทรวงยุติธรรมแล้วก็ทางพมมากันสองคน
เดี๋ยวจะซ่อมบ้านให้นะยายรู้หรือเปล่าว่ายายเนี่ยจะได้เงินจากทางหน่วยงานต่าง
ที่เกี่ยวข้องทั้งกระทรวงยุติธรรมแล้วก็พมเนี่ย
แสนแปด อ่าสองหน่วยงานเนี่ยจะมีหน่วยงานละสองแสนสามแสนเนี่ยรวมละห้าแสนแปด
แต่ระหว่างนี้เนี่ยยายกว่าเงินจะมาเนี่ยมันช้า
ยายเบิกเงินส่วนตัวมาซ่อมบ้านก่อนไหม นี่ฮะ
มาแจ้งเอาไว้ตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดกันยายนหกห้านะฮะ
แล้วพอสิบเอ็ดมกราคมหกหกมาอีกรอบนึง
ตอนนั้นเป็นข่าวดังหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็เลยยังไม่กล้ามา
มกราคมหกหกเห็นเงียบก็เลยมาพายายไปถอนเงินหนึ่งแสนบาทก่อน
จากนั้นช่วงสิบสองมกราคมหกหกเนี่ยพาไปถอนเงินอีก
แล้วก็อ้างว่าต้องเอาออกเพิ่มอีกยายมันมีค่าดำเนินการต้องเอาออกมาอีกสี่หมื่น
รวมแล้วเนี่ยถอนไปสองแสนหนึ่งนะครับตอนนี้เหลือเงินติดบัญชีอยู่แค่ห้าร้อยบาท
คือในช่วงที่เข้ามาเนี่ยคุณยายบอกว่าผู้ชายสองคนนี้เนี่ย
อ้างว่าเดี๋ยวยังไงห้าแสนแปดจะเข้าบัญชีแน่ๆ แล้วก็ไปเอาเช็ค มาฝากเข้าบัญชีให้ยาย
เช็คที่เข้าสองรอบเนี่ยรอบนึงก็สองแสนกว่ากับอีกรอบนึงเนี่ย
แสนกว่านะครับ เอาเข้าบัญชีของคุณยายไว้เนี่ยนะครับ
ตั้งแต่ วันที่ สิบสอง เดือนหนึ่ง ต้นปี นะฮะ
แล้วบอกอ๋อยายวันนี้เข้าไปก่อนแต่เดี๋ยวเช็คเงินจริงเนี่ยจะเข้าเมษา
พอเมษาเงินยังไม่มายายไปถามก็บอกอ๋อเดี๋ยวเงินจริงจะเข้ามิถุนา
จนมิถุนาก็เงินก็ยังไม่เข้าฮะ
สิบแปดมิถุนาเนี่ยหลานสาวเลยบอกเอางี้ดีกว่าแม่
ยาย เดี๋ยวเอาสมุดบัญชีเนี่ย ไปให้แบงค์เขาดูเลย

เพราะว่าตอนที่ไปเบิกที่แบงค์เนี่ยมิจฉาชีพมันพาคุณยายไปเลย
คือคุณยายไปเบิกเอง คุณยายไปเบิกด้วยตัวเอง
แล้วไอ้มิจฉาชีพมันก็เอาเช็คอะเช็คปลอมอะ

ถึงเวลาไม่เอาได้เอาเงินเข้าอะก็เอาเข้าแบงค์ให้ยายดูเลย
ว่านี่เอาเข้าแบงค์ให้แล้วนะแต่ว่ากว่าเงินจะมาเมษา
เมษาเงินไม่เข้าอ๋อบอกยายเดี๋ยวมามิถุนา
มิถุนายังไม่เข้าหลานสาวเลยบอกงั้นไปเลย
เอาไปดูกันเลยว่ามันเข้าหรือไม่เข้ายังไง
สุดท้ายเนี่ยทางแบงค์เขาแจ้งให้ทราบว่า
ยายอันนี้มันเช็คเด้ง
คือถ้าดูจากสมุดบัญชีที่เอาไปอัพบุ๊กแล้วไปดูบุ๊กแบงค์เนี่ย

เขาจะใส่ชื่อมันมันจะขึ้นชื่อขึ้นยอดวันเดียวกัน
แต่เพิ่งมารู้เนี่ยคือสิบแปดมิถุนายนยายบอกยายนอนร้องไห้อยู่สองวัน
กลุ้มใจมากนะฮะ หวังว่าบ้านปลายชีวิตเนี่ยเออ
มีคนบริจาคเงินมาให้มีคนมาช่วยเหลือมีเงินเก็บอยู่ส่วนหนึ่งเหมือนกัน
เผื่อจะมีเงินกินเงินใช้ได้สุขสบายบ้างสุดท้าย เหลืออยู่ห้าร้อยบาท
ต้องมารอใช้เงินจากเบี้ยผู้สูงอายุแทน
พอรู้ว่าเงินถูกถอนไปจากบัญชีหมดคุณยายร้องไห้เลยเหรอ เป็นมาทั้งชีวิตเลยเหรอครับ เงิน ไปขายกล้วยเลยทะลุมั่งแล้วเก็บเป็นเก็บไปหกหมื่น อยากคืนฉันก็ไม่มีแล้ว หมดตูดแล้ว ให้คืนไหม แล้วเดี๋ยวจะยังไงต่อจะช่วยคุณยายได้อย่างไรเนี่ยเดี๋ยวท่านตามต่อ
กันแล้วกันคือยังไงต้องช่วยยายเขาล่ะ นะคะแต่เดี๋ยวกลับมา